รับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะเย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะ

ใช่คือเมื่อวานนี้นี่แหละที่เธอไปออกงาน

บันเทิงไทยรัฐก็ขอจัดไทม์ไลน์สัมภาษณ์ครั้งก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม

รวมไปถึงครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้ไปลองฟังกันอีกครั้งถึงเหตุผลทั้งหมด
เขาพยายามยื้อหนูไว้แล้ว
แล้วคราวที่แล้วที่แพทย์ตอบไปเนี่ยแพทย์พูดว่าไม่สนิท
แล้วคำนั้นคือคำที่แพทย์ควรจะอธิบายให้ละเอียดกว่านั้น
คือหมีโอเคค่ะก็อาจจะมีการแซวกันจริงในฐานะเพื่อน
แล้วโอเคค่ะหนูรู้ตัวว่าตรงนี้ทำมันอาจจะไม่เหมาะสม
แต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกินเลย
แล้วรูปทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรูปไปเที่ยวรูปกินข้าวรูปรถทุกอย่าง
คือมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราเลิกกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แล้วแล้วพอมันถึงจุดที่แบบเออเราอยากจะมีความสุข
แต่เราไม่ได้ปรับประกาศให้ทุกคนรู้ว่าโอเคเราเลิกกันนะ
นี้นึกออกป่ะคะมันก็เลยเกิดความเข้าใจผิด
ไม่ได้เลิกรากันไม่ได้คบไม่ได้คบซ้อน
คือเลิกรากับพีชก่อนแล้วแล้วถึงไปคุยกับโน้ตนะคะ
ก็เลยกลายเป็นกระแสตอนนี้ก็มีการแจกสตอเบอรี่เต็มไปหมดโซเชียล
แยะมากมายแต่ว่าต้องใจเย็นกันหน่อยนะคะรวมไป